ไฟเพื่อที่จะเพิ่มความอุ่นอาจจะต้องระวังหน่อย

อาจจะทำให้ไฟนั้นลุกลามได้ง่าย
ปัจจัยต่างที่ทำให้เกิดผลพวงแบบนี้

คุณผู้ชมตอนนี้ปัจจัยหลัก
ก็คือลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนนะครับเข้ามาจากทางอีสาน
แล้วก็มาถึงบริเวณตอนกลางประเทศไทยแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
สังเกตว่าจากอิทธิพลนี้ส่งผลให้เมืองไทยของเรากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็กลุ่มฝนส่วนใหญ่ก็ถูกดันลงไปอยู่แถวบริเวณทางตอนล่างของประเทศมาเลเซียครับ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปมีการคาดการณ์ว่าลมหนาวที่มาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
มาพร้อมกับอากาศเย็นสีม่วงจะค่อยอ่อนกำลัง
แล้วก็ค่อยเขยิบลงสู่ทะเลต่อไปในช่วงหลังกลางสัปดาห์
หมายความว่าช่วงหลังกลางสัปดาห์กระแสลมก็จะเบาลงนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยตอนนี้หลังจากที่มีคลื่นแรงคลื่น
ก็จะค่อยอ่อนกำลังลงในช่วงสุดสัปดาห์นี้
เช่นเดียวกันนะครับในบริเวณพื้นที่ทางตอนกลาง
การอ่อนกำลังของกระแสลมแบบนี้ก็จะทำให้ความชื้นเข้ามาปกคลุมมากยิ่งขึ้น

ก็จะทำให้พื้นที่ตอนกลางประเทศไทย
ตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือตอนล่างไล่ยาวตรงมา
จนถึงบริเวณภาคกลางตอนล่างนะครับ

ดังนั้นใครจะใช้รถใช้ถนนก็คงต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อยนะครับ
นี่คือการเปรียบเทียบอุณหภูมิเมื่อวานนี้
กับวันนี้อุณหภูมิยังคงทรงนะครับ

ในช่วงหลังกลางสัปดาห์ก็จะพบว่า
หลังจากนี้ก็จะค่อยอ่อนกำลังลง

แบบนี้ก็จะทำให้อากาศนั้นเริ่มอุ่นขึ้น
เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิกันหน่อยนะครับว่า

จุดไหนต้องระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับฝุ่นละออง

เหนืออีสานพื้นที่สีเหลือง
คือจุดที่มีโอกาสเกิดหมอกเกิดฝุ่นละออง

ดูสีเหลืองดีนะครับก็จะกินพื้นที่มากยิ่งขึ้น

เกือบทุกพื้นที่แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะเจอ

นนก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ

ก็จะค่อยอ่อนกำลังลงตามลมหนาว

ขึ้นมานี่คือการคาดการณ์

สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
จะใช้ชีวิตวางแผนการท่องเที่ยวเดินทาง
ก็ตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

เดี๋ยวขอตัวไปชมการเล่นว่าวก่อนแล้วกัน

เพราะว่าอากาศยังคงหนาวเย็นต่อไปนะคะ
สุดสัปดาห์นี้ยังได้มีลมหายใจต่อไปอีกนิดนึง